ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดีเหมือนกันนะครับ
ปิดตำนานลงแล้วกับราวตากกางเกงในห้าเมตร

คือหลายคนคล่องใจว่าเขาเอาขึ้นไปแขวนยังไงนะมันสูงมากเลย
และผู้ที่มาปิดตำนานนี้คือผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

ถ้าผู้ว่าลงมาดูเนี่ยแกคงได้รับความเป็นธรรมแหละ
เนี่ยราวตากกางเกงในห้าเมตร
ทุกคนคือมันไปยังมันขึ้นไปยังไงอีท่าไหนดี
ถ้าจำได้เรื่องนี้ที่มาที่ไปนะครับ
ก็คือคุณป้าสมปองวัยหกสิบสามปี
ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลราชาเทวะที่อำเภอบางพลีค่ะ
คือโครงการนี้พอก่อสร้างปุ๊บเนี่ย
ทำให้เวลาฝนตกน้ำมันไหลเข้าพื้นที่ของป้าสมปอง
บางครั้งบ่อปลาที่เลี้ยงไว้เนี่ยปลาตายหมดเลย
จะลงไปเก็บผักบุ้งไปขายก็ทำไม่ได้

มันท่วมบ้านแกค่ะ แกเดือดร้อนมาก ครับ
เคยพูดคุยเคยบอกเคยทวงถาม
ถึงขั้นไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็แล้วอะ
โครงการไม่ยอมดำเนินการอะไรสักอย่าง

เอากางเกงในไปตากให้เห็นกันชัดเนี่ยสูงห้าเมตรเนี่ย
เพื่ออยากที่จะให้หมู่บ้านโครงการนี้
เข้ามาพูดคุยแล้วก็แก้ปัญหาให้
ล่าสุดวันนี้นะคะนายสุพมิตรชินศรี

ลงพื้นที่มาบ้านป้าสมปองเลยมาตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ

คือจริงปัญหานี้มันเริ่มตั้งแต่ก่อสร้างโครงการหมู่บ้านแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเกาะสร้างเลยปีหกศูนย์จนกระทั่งปีหกสอง
เจ้าของที่ดินแปลงนี้ก็คือป้าสมปอง

ซึ่งก็มีการส่งเรื่องดำเนินการแล้วบางส่วน
ถึงขั้นฟ้องร้องบังคับคดีในเรื่องของการละเมิดมาแล้วด้วย
แต่ทางโครงการก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล
ก็เลยทำให้ป้าสมปองแกประชด
ด้วยการทำราวตากกางเกงในแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นนะคะตอนนี้เขาก็มีการเรียกร้องค่าเสียหาย

จัดหาทนายความมาดูแลเรื่องความเสียหายให้กับป้าสมปองด้วย
วันนี้อบตราชาเทวะเองก็มีการไปไล่ดูข้อกฎหมายอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ส่วนทางหมู่บ้านวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการมาร่วมพูดคุยหาทางออกอะไรกันนะคะ
ทางผู้ว่าก็เลยบอกว่าตอนนี้สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะหาโอกาสไปพูดคุยกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ป้าสมปองบอกดีใจค่ะที่ผู้ว่าลงมาดูเองเลย
หลังจากที่ป้าเนี่ยสู้เพียงลำพังมาหลายปีแล้ว
ขอบคุณใครก็ตามที่ถ่ายคลิปราวกางเกงในของป้าจนมันเป็นข่าว
จนทำให้มันเกิดเป็นประเด็นแล้วก็มีคนลงมาแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ป้ารู้สึกว่าป้าได้รับความเป็นธรรมแล้ว
ป้าเลยบอกขอปิดตำนานราวตากกางเกงในห้าเมตรเดี๋ยวป้าสอยลงมาเอง ดีใจมากเลยใจอยากจะเอาลงตั้งแต่ที่เขามานี่แล้วแต่ทางนู้นเขาไม่ยอม
ป้าแกบอกที่ดินผืนนี้บ้านแกแกไม่ขาย